คุณผู้ชมวันนี้เนี่ยตั้งแต่ดิฉันตื่นมาเนี่ยนะ
ข้อความในไลน์นี้โอ้โหเด้งมาบางคนก็ถาม
เพราะว่ามีเอกสารของประหลัดมหาดไทย
ที่บอกว่าจะยกระดับมาตรการเข้มข้นขึ้น
เพื่อนบางคนนี่บอกว่าเอ๊ะฉันต้องไปซื้ออาหารตุน

ต้องมีการเคอร์ฟิลล์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเร็วนี้ไหม

ผู้ชมฟังนะข่าวลงข่าวลืออะไรแบบนี้
โศกสบคเขาออกมาแถลงนะ
ถูกต้องเพิ่งแถลงเมื่อกี้นี่เอง
แต่ก่อนที่จะไปลงรายละเอียดเรื่องจะเคอร์ฟิลล์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไหม
เดี๋ยวคุณผู้ชมมาดูยอดของผู้ติดเชื้อ
รายงานประจำวันของวันนี้กันก่อนละกันนะคะ
คุณพูดเหมือนโคศกเลยนะตอนโฆษกออกมาที่โพเดียม
โศกบอกว่าเรื่องข่าวลือจะเคอร์ฟิลล์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือไม่นั้น
ผมจะตอบภายหลังให้ชัดเจนผมขอแถลงตัวเลขก่อน
เอาจริงคือคุณคนอยากรู้เยอะมากไง
แต่ทีนี้เรื่องตัวเลขเรามาฟังคุณหมอทวีสินวิศนุโยธิน
โศกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือว่าสบคเนี่ย

วันนี้ตัวเลขผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ห้าสิบเอ็ดราย
แต่คุณหมอบอกแบบนี้บอกว่าอย่าเพิ่งไว้วางใจ

มันยังมีตัวเลขแล้วก็ผู้ป่วยที่ยังไม่ยืนยันอีกนะครับ
แม้ว่าวันนี้เราจะมีแค่ห้าสิบเอ็ดลายครึ่งของร้อย

แต่คุณจำได้ไหมล่ะเมื่อวันเสาร์ก็ไม่ถึงร้อย
อุตส่าห์ดีใจแล้วพอมาวันอาทิตย์ก็ขึ้นไปร้อยกว่าเหมือนกัน
ทีนี้วันนี้ที่เพิ่มมา ห้าสิบเอ็ด รายแบ่งเป็น สาม กลุ่ม
กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยเดิม
หรือไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาด
ก็มีทั้งหมด ยี่สิบห้า ราย
แล้วก็มีติดจากการร่วมพิธีทางศาสนาสามราย
รวมถึงสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยก่อนหน้านี้ ยี่สิบสอง ราย

ใช่ค่ะส่วนกลุ่มผู้ป่วยรายใหม่

กลุ่มที่สองมีทั้งหมดสิบเก้าราย
แล้วก็มีคนที่เดินทางกลับจากต่างประเทศมาสองราย
แล้วก็มีคนที่สัมผัสกับคนที่เดินทางกลับจากต่างประเทศหนึ่งราย
รวมถึงยังมีอาชีพเสี่ยงสามราย
แล้วก็มีบุคลากรทางการแพทย์สิบสามราย
รายที่คุณหมอทวีสินบอกโอ้โหวันนี้พบเยอะ
แต่ก็ไม่ต้องตกใจเพราะว่าเหมือนเป็นการตรวจสอบแบบตัวเลขสะสมนะครับ
แล้วก็กลุ่มบุคลากรทางการแพทย์เนี่ย
เป็นบุคลากรในโรงพยาบาลเอกชน สิบเอ็ด ราย
มีทั้งจากการดูแลผู้ป่วยแล้วก็จากที่มีกิจกรรมร่วมกัน

ทีนี้กลุ่มที่สามค่ะก็คือกลุ่มที่อยู่ระหว่างการสอบสวนโรค
คือยังสอบสวนอยู่ว่าสามกลุ่มนี้ไปติดมาจากที่ไหน
สอบหาแหล่งที่ติดเชื้ออยู่ในกลุ่มที่สามนี้มีทั้งหมดเจ็ดราย
ก็รวมกันสามกลุ่มที่ดิฉันเล่าให้คุณผู้ชมฟังก็รวมแล้วเป็นห้าสิบเอ็ดรายนะคะ
แล้วหน้าจอขวามือที่คุณผู้ชมเห็นว่าเสียชีวิตเพิ่มสามศพ
รายแรกที่เสียชีวิตเป็นชายอายุ ยี่สิบแปด ปี
มีประวัติก็คือเพื่อนของภรรยาป่วยโควิดสิบเก้า
แล้วก็เลยทำให้เขาก็ติดเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วก็มาเสียชีวิต

รายละเอียดเราเล่าให้คุณผู้ชมฟังไปตั้งแต่ข่าวแรกแล้ว
ใช่ค่ะส่วนรายที่สองเป็นผู้ชายอายุห้าสิบเอ็ดปี
ก็เป็นโรคเบาหวานเป็นความดันโลหิตสูงเป็นโรคอ้วน
ก็เสียชีวิตเมื่อวันที่สี่เมษายนเหมือนกัน
ส่วนรายที่สามเป็นผู้หญิงอายุห้าสิบเก้าปีค่ะมีโรคประจำตัวโรคเบาหวาน
แล้วก็ไปเล่นการพนันในหลายแห่งของกรุงเทพมหานคร
ไปเจอคนเยอะเสียชีวิตเมื่อวันที่สองเมษายน
ดังนั้นตอนนี้เนี่ยนะคะตัวเลขผู้เสียชีวิตสะสมเนี่ยนะคะเป็น ยี่สิบหก ศพแล้ว
แล้วก็มีผู้ที่รักษาหายให้กลับบ้านได้เนี่ยวันนี้หนึ่งร้อยสิบเก้าราย
รวมแล้วให้กลับบ้านได้เจ็ดร้อยเก้าสิบสามรายนะคะ
รวมถึงยอดของผู้ป่วยสะสมมีจำนวน สองพันสองร้อยยี่สิบ รายนะคะ

กรุงเทพมหานครยังครองสถิติผู้ป่วยสะสมเยอะสุด
ราย นนทบุรีภูเก็ตสมุทรปราการก็รองลงมาก็ร้อยกว่ารายนะครับ
และ สิบเอ็ด จังหวัดที่ยังไม่มีรายงาน
ผู้ป่วยจากโควิดสิบเก้าเลยคือ
กำแพงเพชรครับชัยนาฏตราดน่านบึงกาลพังงาพิจิตรระนองสตูลสิงห์บุรีและอ่างทอง
ยังเป็นกำลังใจให้กับทั้ง สิบเอ็ด จังหวัดนี้อยู่นะครับ
ใช่ค่ะทีนี้คืออย่างที่บอกค่ะ
ว่าเราอย่าเพิ่งดีใจเราอย่าเพิ่งวางใจ
ที่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น ห้าสิบเอ็ด ราย
เพราะว่าตอนนี้ยังมีบางส่วนที่อยู่ระหว่างการรอผลยืนยันอยู่นะคะ
ก็ต้องห้ามประมาทต้องดูแลตัวเองให้ดี
แล้วมาตรการต่างที่รัฐบังคับใช้
อยากให้ประชาชนทุกคนให้ความร่วมมือ

วันนี้วันหยุดก็จริงไม่จำเป็นต้องไปไหน
ทีนี้มันมีเรื่องหนึ่งคุณสืบสกุลที่เขาแชร์กัน
เป็นประกาศของประหลัดกระทรวงมหาดไทย
ทำหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ
แล้วก็ยืนยันว่าสถานการณ์ตอนนี้ยังไม่มีการประกาศเคอร์ฟิลล์
สิ่งที่แชร์ออกไปเนี่ยเป็นสิ่งที่คนเข้าใจผิดกันเอง
เหมือนกับแปลงสารกันเอง
เป็นการเตรียมการในระดับจังหวัด

ก็เป็นข้อมูลในการยกระดับธรรมดาแหละ
ไม่ได้บอกว่าจะต้องมีการเคอร์ฟิลล์อะไร
แต่ทีนี้มันมีการไปแปลงแปลงสารเนี่ยนะ
ไปสื่อกันเองนะครับทั้งในส่วนของสื่อบุคคลแล้วก็สำนัก
พออ่านเอกสารของทางราชการไม่ออกไม่เข้าใจ

หาว่าจะมีการเคอร์ฟิลล์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อันนี้ทำให้มีผลกระทบเกิดขึ้นในวงกว้างของสังคม
เกิดความตื่นตระหนกกันขึ้นมาเลยนะฮะ
ต้องค่ะโดยคุณหมอทวีสินเนี่ยนะคะ
ก็ยืนยันว่ายังไม่มีการประกาศเคอร์ฟิลล์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่อย่างใด

ชั่วโมงในที่นี้ก็คือสี่ทุ่มถึงตีสี่
แล้วก็บอกด้วยว่าทุกคนยังต้องการการปรับตัว

ตัวเลขการติดเชื้อใหม่มันลดลง
มาตรการอื่นก็ไม่ต้องมีเลย
แต่ถ้าเกิดตัวเลขการติดเชื้อยังเพิ่มขึ้น
แสดงว่ามาตรการที่มีอยู่มันยังไม่เพียงพอ
จะต้องมีการปรับมาตรการต่างเพิ่มขึ้น
แต่ณวันนี้ยังไม่มีนะคะ
เออนะครับแล้วก็คุณหมอทวีสินก็ย้ำนะฮะว่า
ช่วงนี้ใช้พรกรฉุกเฉินฉะนั้นการแชร์ข้อมูลไม่เป็นจริง
ข้อมูลที่เป็นเท็จท่านมีโทษนะ ค่ะ
เข้มงวดกันมากขึ้นเรื่อยในเรื่องของการแชร์ข้อมูลในโลกโซเชียลนะครับ
ก็นี่แหละฮะคุณหมอก็ย้ำบอกว่า
ยังไม่มีการประกาศเคอร์ฟิลล์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

เดี๋ยวผมก็จะมาแจ้งข่าวสารให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบ
แต่ถ้าไม่มีอะไรผมก็จะแถลงข่าวตามปกตินี่แหละนะครับ
ต้องค่ะแล้วนอกจากนี้คุณหมอก็ยังบอกด้วยนะคะว่า
ตอนนี้ที่เราเคอร์ฟิลล์กัน สี่ทุ่มถึงตีสี่ ห้ามออกนอกเคหสถาน

ที่ผ่านมาตำรวจก็ดำเนินคดีไปแล้วเจ็ดร้อยแปดคดี
แล้วก็ตักเตือนไปสามร้อยสิบห้าราย

บางคนแบบว่าเอ๊ะฉันจะต้องไปซื้ออาหารมากักตุนมาแช่ช่องฟรีสไว้ไหม
ยังตอนนี้หกชั่วโมงอยู่ถ้าเกิดต้องเพิ่มจริง
เขาก็อาจจะเขยิบมาเป็นแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงสิบสองชั่วโมง
ยังไม่ต้องตื่นตระหนกขนาดนั้นนะคะนะครับ